มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าตลอดทั้งปีเนี่ย
คุณผู้ชมนักข่าววิ่งขึ้นโรงขึ้นศาลกันบ่อยนะคะ

ล่าสุดนะคะเนี่ยส่งท้ายปลายปีมีอีกหนึ่งดารา
บอกว่าเป็นตัวเธอแล้วก็เที่ยวไปหลอกเงินชาวบงชาวบ้าน
ผู้ชายทั้งไทยและเทศเอาบทศูนย์เงินไปแบบ
เอาหน้าสวยของ ครึ่งล้านอะเออไปหลอกเขาห้าแสนคุณผู้ชม โดยหญิงสาวรายดังกล่าวนะคะ
หลอกเอาเงินไปทำอะไรไม่รู้นะคะเห็นบอกว่าหลอกเอาเงินไปทำศัยกรรมคุณผู้ชม
ซึ่งสาวไอซ์บอกว่าครั้งนี้จะไม่ทนนะคะแล้วก็จะไม่ให้อภัยแล้วค่ะ
เพราะแฟนคลับคนดังกล่าวไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกเคยทำมาแล้วค่ะ
แต่ตอนนั้นผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความค่ะเธอจึงแค่เรียกไปตักเตือน
แต่ว่าครั้งนี้มันเกินทนจริงค่ะก็เลยต้องจัดการดำเนินคดีกับแฟนคลับคนนี้แล้วล่ะค่ะ
คือไอซ์ตกเป็นผู้เสียหายในเรื่องของการแอบอ้างปลอมแปลงเฟซบุ๊ก
ซึ่งเขาเนี่ยนำไปหลอกลวงผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายค่ะ
ก็คือคุยแล้วก็มีการส่งรูปของไอซ์ไปแล้วก็ส่งเลขที่บัญชีของตัวเองไปให้
เหมือนกับว่าหลอกว่าจะยืมยืมเงินคือที่ทราบมาก็นำไปทำศัลยกรรมด้วย
แล้วก็เปลี่ยนไปเลยค่ะจำไม่ได้
ถ้าได้ดูอยู่ก็ หยุดเถอะค่ะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ทราบ
เท่าที่ทราบนะคะเราไอไม่ไม่แน่ใจว่าทำมากี่ครั้งแล้ว
แล้วเราได้มีการคุยมีการตักเตือนกันไปเรียบร้อยแล้ว
คิดว่าไม่ควรจะทำอีกแล้วก็ควรจะหยุดหยุดได้แล้วค่ะ
อย่าทำนะคะมีความผิดนะคะให้ความรู้เลยนะคะ
ความผิดที่แฟนคลับคนนี้จะโดนนะคะก็เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
มาตราสิบหกจำคุกสองปีนะคุณผู้ชมปรับอีกสองแสนค่ะ
ซึ่งจริงแล้วไอซ์เนี่ยไม่มีเฟซบุ๊กนะคะใครอย่าไปหลงเชื่ออีกเด็ดขาดค่ะ
ส่วนผู้เสียหายท่านอื่นนอกเหนือจากนี้นะคะสามารถแจ้งความได้
แล้วตำรวจก็บอกว่าจะทำการสืบสวนแล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เรียกว่าเป็นแฟนคลับเขาเลยดีกว่าโอ้โหเป็นหายนะในชีวิตเขาเลย
เงินไปทำศัลยกรรมโอ้ตาย สงสัยอยากจะไปเกาหลีอาจจะตั้งชื่อให้เลย